ทำเทคโนโลยีที่ทำให้
เกิดการเปลี่ยนแปลงในภาคการเกษตร

เกษตรกรเนี่ยมีผลผลิตมากขึ้น
ทำให้เกษตรกรเนี่ยลดค่าใช้จ่าย

การเกษตรในยุคนี้เขาทำกันยังไง
แบบนี้ แบบนี้ และแบบนี้หรือเปล่า
แม้ว่าเหล่านี้อาจจะเป็นภาพจำของเราว่า

ลงมือทำเองไปหมดทุกอย่าง
แถมยังต้องทนรับกับความไม่แน่นอน

ทำยังไงก็ไม่รวยสักที
แต่ยุคนี้เทคโนโลยีมันล้ำสมัย
ตั้งแต่ใช้เครื่องจักรเย็นดาวเทียม
ภาพการทำนาของเกษตรกรสมัยนี้
เลยไม่ใช่แบบที่เราเห็นอีกต่อไป
แต่เป็นแบบนี้แทน
เราจะพามารู้จักกับสิ่งที่เรียกว่า

ที่เอาเทคโนโลยีมาช่วยทำการเกษตร
ให้เกษตรกรเนี่ยไม่ต้องรอฟ้ารอฝน

ขายราคาดีแบบมีตลาดรองรับด้วย

ที่จะมาทำให้เราเข้าใกล้คำว่า

ซึ่งจะได้รู้กันว่าสรุปแล้วเขาทำกันยังไง

ทำเทคโนโลยีที่ทำให้
เกิดการเปลี่ยนแปลงในภาคการเกษตร
ทำข้อมูลที่ทำให้ เกษตรกรเนี่ยมีผลผลิตมากขึ้น
ทำให้เกษตรกรเนี่ยลดค่าใช้จ่าย

ก็คือเราสร้างมาเพื่อทำเพื่อภาคการเกษตรโดยเฉพาะเลย
ซึ่งใช้ตัวสิ่งที่เรียกว่าข้อมูลเนี่ย
เข้าไปในการช่วยเหลือเกษตรกรใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
โดยที่ข้อมูลของเราเนี่ยก็คือใช้งานข้อมูลตั้งแต่ในเรื่องของข้อมูลดิน
ไปจนถึงเก็บเกี่ยวหรือแม้กระทั่งหลังเก็บเกี่ยวก็คือ
เราเอาเชื่อมโยงในเรื่องของเทคโนโลยีในเรื่องของดาวเทียม
เพื่อมาวิเคราะห์ในเรื่องของธาตุอาหารในดิน
ตั้งแต่ข้อมูลดินข้อมูลสภาพอากาศเพื่อที่จะบอกว่า
มีความเสี่ยงเท่าไหร่หรือว่าต้องปรับกระบวนการทำการเกษตรอย่างไร
เพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดีหรือลดค่าใช้จ่ายเป็นต้น
ที่ต่อยอดมาจากงานวิจัย เป็นการวางโครงสร้างพื้นฐานให้กับภาคการเกษตรอยู่ที่ญี่ปุ่น
อยากจะให้ดรนุ่นแชร์กับเรานิดนึงว่า
ความแตกต่างระหว่างเกษตรกรรมในญี่ปุ่นกับกับไทยเนี่ยมันมันเป็นยังไงบ้าง
ด้วยความที่เราอะทำงานในเรื่องของเทคโนโลยี
เขียนโปรแกรมมาได้นำเอาในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ย
ไปใช้งานในภาคของการเกษตร แล้วก็เห็นปัญหานี่แหละค่ะว่า
แม้กระทั่งในญี่ปุ่นเนี่ยก็เจอปัญหาแบบนี้เหมือนกัน
กลายเป็นว่าข้อมูลที่มันถูกเก็บเนี่ย

โดยเกษตรกรหรือคนที่อยู่ที่แปลง ค่ะ
เราเห็นปัญหาเนี้ยที่ญี่ปุ่น
ระบบโครงสร้างที่จะทำให้ข้อมูลต่างๆที่มันถูกเก็บกระจัดกระจายเนี่ย
เอามาใช้ประโยชน์ได้ทั้งในมุมของเกษตรกรที่อยู่ในแปลง
ทั้งในมุมของนักวิจัยที่จะต้องเอาข้อมูลไปวิเคราะห์อะไรต่อ
ซึ่งพอมาที่ไทยเนี่ยกลายเป็นว่าด้วยความที่ข้อมูลในประเทศไทยเราเนี่ย
ในมุมของคุณภาพเนี่ยไม่ได้ได้ดีเท่านะคะเป็นความต่างอันแรกที่เรา เจอ ค่ะ
แล้วอีกประการหนึ่งก็คือด้วยความที่เกษตรกรเนี่ยยังคุ้นชินกับการทำการเกษตรแบบดั้งเดิมอะไรเงี้ย
พอเอาเทคโนโลยีใหม่ๆมาให้เกษตรกรเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาในการที่จะต้องส่งเสริมนานหน่อย
แต่ข้อดีของเกษตรกรไทยก็คือว่ามีความสนใจอยากจะทดลองอะไรใหม่ๆเสมอ
คืออย่างญี่ปุ่นเขาก็ภาคการเกษตรก็มีความสำคัญกับประเทศเขามากเนาะ
พอตัดกลับมาที่เมืองไทยอะค่ะภาคการเกษตรเนี่ยซึ่งเป็นหัวใจหลักเนี่ย
ประเทศไทยมีความจริงจังในเรื่องของการยกระดับคุณภาพเกษตรกรรมไทยได้ขนาดไหน
เราเทียบพื้นที่การเพาะปลูกในไทยกับญี่ปุ่นเนาะ
กลายเป็นว่าด้วยพื้นที่เนี่ยเราใช้พื้นที่ทางการเพาะปลูกเนี่ยมากกว่าญี่ปุ่น

ความละเอียดความปราณีตในการทำการเกษตร
เพื่อให้ได้มาซึ่งผลผลิตที่ต่อไร่ที่ดีเนี่ย
มันมีความสำคัญกับเขาเพราะว่าพื้นที่ของเขาเนี่ยมันมีจำกัดมากกว่า

ที่บอกว่าเกษตรกรญี่ปุ่นเนาะเขาสามารถที่จะมาปราณีตกับการผลิตของเขาได้ค่ะ
อันนึงเพราะว่าภาครัฐเองเนี่ยลดความเสี่ยง
มีโครงสร้างพื้น ฐานที่ดีในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำให้เขาแล้ว ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยสามารถที่จะมามาโฟกัสกับสิ่งที่เขาควรจะต้องโฟกัสอะค่ะ
ซึ่งพอกลับมาที่ไทยเนี่ยด้วยความที่เราอาจจะมีพื้นที่ในการเพาะปลูกเยอะเนาะ
แล้วก็จะมีการชดเชยเยียวยา
ถ้าย้อนกลับมาในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานที่เมื่อสักครู่นี้เราคุยกันว่า
รัฐเนี่ยจะต้องมีการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
ถ้าเราเทียบในญี่ปุ่นนะคะเขาอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนยังไง

ก็อย่างหลักๆนะคะถ้าให้มองเนี่ยก็คือในเรื่องของน้ำเนาะ
การบริหารจัดการน้ำทำยังไงให้ ความเสี่ยงของการน้ำท่วมน้ำแล้งเนี่ย มันน้อยที่สุด
อันเนี้ยมันต้องพึ่งโครงสร้างพื้นฐานเลยแล้วคือมันต้องทำทั้งระบบ
พอถึงเวลาเสียหายแล้วก็ไปเยียวยาแต่ละปีแต่ละปีเราใช้เงินงบประมาณ เป็นหมื่นล้านแสนล้านเนี่ย ค่ะ
สุดท้ายแล้วจริงๆไอ้เงินตรงนั้นเนี่ยมันควรจะเอามาใช้ในการที่ปรับโครงสร้างพื้นฐานตรงนี้ที่เป็นปัจจัยสำคัญค่ะ
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็ในมุมของข้อมูลเกี่ยวกับสภาพอากาศเนาะ

แต่มันยังไม่ใช่มีเพียงพอสำหรับที่เราจะทำให้เรามีข้อมูลในเรื่องของสภาพอากาศที่เพียงพอกับภาคการเกษตร ค่ะ
แล้วก็คืออันนี้เป็นโครงสร้างที่สำคัญเหมือนกันที่มันควรจะมี
แล้วก็คือการวิเคราะห์ยังไงให้นอกเหนือจากบอกว่าฝนตกไม่ตก
แต่สำหรับเกษตรกรนอกนอกเหนือจากตกไม่ตกเนี่ย
มันก็เป็นสิ่งสำคัญที่เขาต้องรู้ว่าแล้วส่งผลยังไงกับพืช
แล้วส่งผลยังไงกับโรคระบาดที่เกิดขึ้นค่ะ
อันนี้ก็เป็นโครงสร้างอีกส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญและจำเป็น
แล้วมองว่ามันต้องเป็นการยกระดับทั้งประเทศ
ถ้าสมมติว่าประเทศไทยเราเนี่ยสามารถเป็นแบบนี้ได้ทั้งประเทศเลย
เราจะสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ
เกษตรกรเนี่ยจะรวยขึ้นขนาดไหน
อยากจะให้ดรนุ่นเนี่ยประเมินประสิทธิภาพทางเศรษฐกิจทิ้งท้ายไว้กับเราไว้หน่อยค่ะ
ให้เห็นเลยนะคะคือคอสหลักๆของในมุมของภาคการเกษตรเนาะ

ถ้าในมุมของเราเนี่ยเราลด cost ให้กับเกษตรกรเนาะ
จริงๆมันก็โอ้ส่งผลในมุมของทั้งรายได้ของเกษตรกรเนี่ยได้เยอะเลย

พูดง่ายๆว่าพื้นที่ขนาดนี้เพิ่มผลผลิตได้มากกว่าเดิม

มันก็เห็นเม็ดเงินที่จะเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ